กันต่อนะคะกับข่าวนี้ สิบสาม หมูป่าล่าสุดนะคะ
เมื่อวานนี้โหเป็นข่าวอลังการงานสร้างมากนะคะ

งานนี้ค่ะจะได้ภูมิกับระดับโลกนะคะ
มาร่วมงานกับภูมิกับมากฝีมือชาวไทย

ซึ่งบาทเนี่ยก็เคยทำฉลาดแกมโกงดังมาแล้วค่ะ

ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกไปนะคะเรื่องลิ
ว่าจะครอบคลุมตลอดนะคะชีวิตของโค้ดเอกด้วย

แล้วก็บริษัทสิบสามถ้ำหลวงที่จัดตั้งขึ้น

ก็คือพี่บุ๋มปนัดดาตอนนั้นที่เป็นข่าวนั่นเอง
ไปฟังสัมภาษณ์จากน้องโค้ดเอกกันเลยดีกว่าค่ะ
บริษัท สิบสาม ถ้ำหลวงนะครับก็คือไม่มีคนอยู่เบื้องหลังนะครับ
ก็คือจะมีผมที่เป็นประธานของบริษัทเอง
แล้วก็รวมถึงผู้ปกครองของน้องนะครับ
ที่เป็นบางส่วนที่ออกมาเป็นคณะกรรมการนะครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังจริงก็คือไม่มีนะครับ
ก็คือจะมีทางผมและทางผู้ปกครองน้องๆเองครับ
ที่เป็นคนก่อตั้งบริษัททั้งหมดครับ ส่วนเรื่องของรายได้ค่ะเปอร์เซ็นต์หลายคนสงสัยค่ะท่านที่เห็นก็คือพลโทวีรชนนะคะสุคนธปฏิภาคค่ะโฆษกคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์ค่ะก็บอกว่าอย่าไป
โฟกัสเรื่องตัวเลขเลย เพราะว่าเป็นความตั้งใจของ สิบสาม หมูป่าที่จะตอบแทนสู่สังคม โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจาก
ก็ถือว่าเป็นการเชื่อชูวิระบุรุษที่ได้ช่วยเหลือน้องออกมาในเหตุการณ์ที่หลายคนไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ